ช่วงปีใหม่แน่นอนคุณตำรวจทั้งหลายเขาก็ไม่ได้กลับบ้านหรอกนะ
ต้องทำงานดูแลประชาชนนะฮะแน่นอน
ด้วยความเป็นห่วงเขาก็มีทั้งหมวกกันน็อกไปแจกทั้งข้าวโพดไปแจกเอาสับปะรดไปแจก
คือหมวกกันน็อกเนี่ยเราเห็นมาหลายปีแล้วแต่ว่าสับปะรดคือคือยังไงอะ คือ
ก็เป็นของดีของท้องถิ่นอยากจะเอาให้เป็นของวันปีใหม่

แต่บางคนถ้าเกิดว่ามันเปรี้ยวมันง่วงนอนก็ฝานกินเลย
แบบนั้นเอาไปดูกันหน่อยพาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีกันก่อนว่าเขาแจกอะไรบ้างที่นี่ครับ
บรรยากาศที่บริเวณการจัดงานเขามีพิธีการเปิดจุดตรวจแล้วก็อำนวยการจราจรนะฮะช่วงของปีใหม่
ในพื้นที่ของอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเมื่อวานเนี่ยก็คึกคักทีเดียว
ยานยนต์คนซ้อนท้ายเป็นการกระตุ้นสร้างจิตสำนึกให้ปลอดภัย
นี่ไงคือเขาฝานให้แล้ว
เอาไปกินจะได้ไม่ง่วง เออหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ชื่นใจนะ
แล้วก็ตำรวจภูทรศรีมราชาก็มอบหมายให้เตรียมความพร้อม
ป้องกันลดอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นช่วงของหยุดยาวปีใหม่
ก็เน้นย้ำขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ถ้าดื่มสุราก็ห้ามขับเป็นอันขาดเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ช่วยกันลดการเกิดอุบัติเหตุ

หมวกกันน้องนี่เป็นตราโล่ตำรวจไหมคะตรงกลางใช่ไหม
ส่วนที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจภูทรบ้านฝ่างครับ
นำข้าวโพดข้าวเหนียวพันม่วงแต้ม

ให้กับประชาชนที่ขับรถผ่านเส้นทางบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทรบ้านฝาง
ก็บอกว่าต้องการจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน
แล้วก็คลายหิวเวลาเดินทาง
หิวก็แทะไปขับไปแบบนี้

นายธีรศักดิ์โฉมสิรินายอำเภอบ้านฝางบอกว่า

พันธุ์ม่วงแต้มเนี่ยเป็นสินค้าโอท็อป
ลิ้มลองรสชาติของข้าวโพดที่มีชื่อของอำเภอเขาหน่อย
แล้วก็ยังกำชับผู้นำชุมชนต้องดูแลอย่างเข้มงวด

เพื่อป้องกันเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ขับรถไปก็นี่ได้ของจากท่านตำรวจไปด้วยนะครับ